สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเรื่องรอบบอลไทยครับวันนี้มานอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งครับไม่มาไม่ได้เลยนะครับมาพูดคุยกับ
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับตอนนี้เตรียมที่จะรับงานใหม่นะครับกับสโมสรฮองอันยาลายในลีกเวียดนามแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับพี่โก้แล้วนะครับคนคุ้นเคยสวัสดีอย่างเป็นทางการ ครับ ครับ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กับการ ไปรับงานที่เวียดนามอะแน่นอนแฟนๆหลายๆคน ก็อยากจะรู้เสวัสดีครับผม สวัสดีครับขอบคุณ มากขอบคุณมาก ครับ ครับ บื้องลึกเบื้องหลังจริงๆนะครับ เพราะว่าก็พยายามติดต่อพี่โก้ อันนี้ขำๆ ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็เปิดตัวทางฮองอัญญาลายเรียบร้อยแล้ว นะครับแถลงข่าวกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ พี่โก้บอกถึงเหตุผลของการรับงานครั้งนี้หน่อยครับ ครับเหตุผลเนี่ยก็ ก็ มันไม่มีอะไรที่ต้องปฏิเสธ เพราะว่าฮองยาลายเป็นทีมที่เราเคยอยู่ มันมีความคุ้นเคย มันเป็นเหมือนเสมือนบ้าน ที่เราเติบโตมา ก็คือทั้งเป็นผู้เล่นแล้วก็งานโค้ชด้วย ครับ ครับ
พี่โก้เริ่มงานโค้ชที่นั่นด้วย แล้วก็ลีกเวียดนามณวันนี้คนดูเต็มสนาม แล้วมีความคึกคัก แล้วสนุกแล้วมัน

คือจริงๆคุยกันทุกปีคุยกันตลอดอยู่ แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดลึกเองหรือลูกน้องเขาเองก็มาถามว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างยังไง
แล้วก็มันก็มันก็มาเรื่อยๆสิบแปดปีสิฮะสิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับ อืม
ครับ ยาวนานเป็น สายสัมพันธ์ที่ยาวนานมาก เนาะ ยาวนาน ยาวนาน ใช่ใช่ใช่
เราก็ติดตามเขา ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ครับ
ก็ก็เห็นพัฒนาการของเขาแล้วก็จนเด็กเขาเติบโตกันมาใช่ไหม
ฉะนั้นพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ ก็แต่แต่ที่มาตกตกลงจริงๆก็ก็ไม่นาน
เพราะว่าพี่โก้ก็มีงานที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยบ้างอยู่แล้วใช่ไหม
ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะต้องไป มีโอกาส
เพราะเพราะงานโค้ชเราเนี่ยมันจริงๆเพิ่งเริ่มต้น เนาะ
เพราะว่าเพิ่งอบรมโปรไลเซนส์เพิ่งทำงานอะไรมาใช่ไหมใช่ไหม
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะต้องไปลับมีดหน่อยไหม ใช่ไหม

ครับอืมแล้วทางบอสดึกเองเนี่ยเขาเขาพูดกับพี่โก้ยังไงบ้าง
คือบอสนึกเองเขาแค่ โทรศัพท์มา

แสดงว่าต้องอยากให้เรากลับไป
มาคุยกับเบิ้ลนิดนึงนะว่ายังไง
ก็ เอ๊ะต้องเตรียมอะไรไว้เยอะแยะมากมายไหม
งานโค้ชมันเป็นงานที่เราต้องทำอยู่แล้ว

แต่ถ้าลูกพี่เราโทรมาปุ๊บ

ก็สุดท้ายก็ลงเอย ครับ

อะแน่นอนสัญญาเรื่องของสัญญาเรื่องของ ค่าเหนื่อย ฮะ
ที่โอเคก็มีข่าวลือกันมากมายนะครับ

ส่วนข้อหนึ่งข้อเหนื่อยอะไรก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวเลยแล้วโอ้โหลงให้เยอะแยะไปหมดเลยนะ
จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่องเรื่องเม็ดเงินเท่าไหร่ จริงๆแล้วก็บอลเดอร์เขาดูแลครับ
ก็เหมือนกับเป็นผู้เล่นมาก่อนแล้วเขาดูแล ดีแล้วก็คิดว่าอะนะน่า น่าที่จะพอสำหรับซื้อกาแฟดื่มอยู่นะ ครับอืมอืม
นะ ก็ก็เอาเป็นว่า ไม่ใช่สาระสิ่งสำคัญ แต่ไปครั้งนี้ก็เหมือนก็ได้ไปตอบแทน นะได้ไป ชิมลางนะ โอ้ ครับอืม
กลับไปชิมลางกับบรรยากาศเก่าๆ กับบรรยากาศของแฟนบอลชาวเวียดนาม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
ก็เลยมันมันเหมือนกับบ้านอะ เพราะว่าพี่ก็เคยบอกว่าเออพี่กลับไปก็เหมือนกับไปกลับไปเยี่ยมบ้านอืม
บ้านหลังที่สอง เนาะ ก็ก็สนุกสนุกครับ อืม ครับ
พูดถึงฟุตบอลวีลีกเนี่ยคือถ้าเป็นยุคสมัยที่พี่โก้เป็นนักเตะเนี่ย นักเตะไทยเราคนไทยเราก็จะรู้จักกับสโมสรต่างๆเยอะอย่างครับ
โดยเฉพาะห้องอัญญาลายเนี่ยก็เป็น สโมสรค่อนข้างสโมสรดังเลยครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอไม่ได้มีนักเตะไทยไปแล้วลีกบ้านเราก็ถือว่าบูมขึ้น มานะครับครับ
ตอนนี้ลีกเวียดนามเป็นยังไงบ้างครับพี่เท่าที่ได้
พี่คิดว่าลีกเวียดนามน่าจะเป็นที่หนึ่งนะเพราะวันนี้คน ดูเขาเต็มสนาม อืม
แล้ว ก็มูลค่าการซื้อขายนักเตะเขาสูง เพราะเขาซื้อตัวนักเตะเนี่ยครับ
บางทีสิบล้านสิบห้าล้านนะ นักเตะทีมชาติที่ที่เล่นนะอืม
ตอนนี้พี่ว่าน่าจะไปขยับสิบยี่สิบสามสิบแล้วนะที่ติดทีมชาตินะ อืมครับ
ฉะนั้นพี่ว่า แล้วเขาเองก็วันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะถ่ายทอดแฟนดูเขาเต็มสนาม
ครับ อืม ฉะนั้นบรรยากาศเขาคึกคัก แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าวันนี้บอลทั้งทีมชาติเขาก็ขึ้นมา
สโมสรเขาก็ขึ้นมา พี่ว่ามันมีสีสัน นะครับ ครับ อืมครับ
ไปดูที่เรื่องของขุมกำลังบ้างดีกว่าพี่
ขุมกำลังเนี่ยพี่โก้ก็จะได้ผ่านมือกับนักเตะเหล่านี้มาบ้าง
อย่างกงเฝืองเงี้ย ก็พี่โก้ก็รู้จักแต่เขาอายุสิบสองเนาะฮะครับ
ก็มีซวน เจืองก็ มีวานตวน อ่าวาน ตวนนะแล้ว ก็อีกหลายๆคน ที่ ตวนอันอ่าใช่ใช่ ใช่ บันตวน อ่า อ่า ตวน อันนะ
หลายๆคนอยู่กับทีมชุดนี้ ทางบอสเขาได้บอกไหมครับว่า ครับ
พอเราไปครั้งนี้เนี่ยจะให้ภารกิจอย่างไรกับการต้องปลุกปั้น
พี่ก็จริงๆบอสไม่ได้บอกอะไร บอกแค่ว่ามาฮองอัญญาลายเหอะครับ

พี่ก็ต้องเข้าไปดู ทีม list ว่านักเตะมีใครบ้าง
ปรากฏว่าพี่เข้าไปดูก็มีนักเตะที่คุ้นหูเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับก็ ครับ

พี่ก็ว่าเอ้ยมันสไตล์เรานี่
เพราะเราชอบปั้นเด็กชอบสร้าง เด็ก อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าหน้าที่ของพี่เป็นครูเป็นโค้ช ครั
ทำยังไงให้เขาเล่นให้เต็มที่กับสโมสร
แล้วถ้าเขากลับไปติดทีมชาติ เยอะ เท่าไหร่มันก็ดีสำหรับเรา ครับ ครับ

ถ้าเป็นไปได้นักเตะเหล่านี้มีโอกาสได้ไปเล่นทีมชาติต่อไป
มันก็เป็นงานของเรา นะครับ อืม ครับ
เขามีวางเป้าหมายไหมครับว่าต้องจบเท่าไหร่
ไป เอ ซี แอล อะไรอย่างงี้ มีไหมฮะเป้า หมายจริงๆเขาบอสเขารู้อยู่แล้ว

ฉะนั้นบอสเขาก็คงมีในใจอยู่แล้ว

ให้มันเหมือนกับที่ซิโก้ทำ

อยากทำอะไรก็ทำ ใช่ไหมแต่ ครับ
แต่เรามันต้องมีเป้าหมายของเรานะครับ
เราต้องการแบบเออพัฒนาเด็กยังไง

ฉะนั้นที่ผ่านมาคุณคุณมีมีนักเตะติดทีมชาติเยอะ

ฉะนั้นหน้าที่ของมิโก้ก็ต้องไป ขัดเกลา อื

ครับ อันนี้คือ เป็นเป้าหมาย สำคัญนะครับให้ได้ใช่ใช่ ใช่

เพราะว่าสัญญาระยะเวลา สอง ปีตรง นี้ นะครับใช่ ครับ
ดูแล้วศักยภาพของฮองอัญญาลายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา

ก็โอเคไม่ได้อยู่กลุ่ม top เท่าไหร่ นะครับ ใช่
กลาง ตาราง อันดับ แปด ไม่ใช่แปด เก้าสิบ กลางตารางค่อนไปท้ายอะไรอย่าง นี้

ใช่ไหมพี่ ก็มองว่านี่คือนี่คือเหตุผลว่าเอ้ยนะครับ

พี่ก็เลยคิดว่าเออเราก็ต้องเอาประสบการณ์
เอาองค์ความรู้เราไปถ่ายทอด

นะว่าวันนี้บอสดึกเนี่ยทุ่มทุนดูแลพวกคุณมา

พี่ก็คิดว่า อะน่าจะต้องไปคุยกัน

ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพี่โก้ก็ปั้นนักเตะทีมชาติไทย
ก็คือในลักษณะโครงสร้างที่มาตั้งแต่ชุด
ยี่สิบสอง ตรง นี้แล้วก็ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ครับ
กับคลองอัญญาลายนี่มันเหมือนกันไหมครับ
กับนักเตะกลุ่มหนึ่งเขาก็จะเป็นนักเตะเยาวชนแบบเนี้ย
เราก็ต้องปั้นขึ้น มา มีความคล้าย มัน เหมือนไหมมันก็เหมือนนะ
เพราะว่านักเตะเหล่านี้ก็เป็นเยาวชนทีมชาตินะ

ใช่ไหมเพราะว่าเขาจ้างเราไปเราก็ต้องทำให้แบบคุ้มค่ากับที่เขาจ้างเนาะ ฉะนั้น ครับ
ฉะนั้นพี่ก็เชื่อว่านักเตะพลังหนุ่ม
เราก็ต้องเอาประสบการณ์แล้วก็ทุกอย่างไปใส่ให้เขา ครับ
ว่าเราจะเล่นรูปแบบไหน แผนไหนอะไรยังไง

ปัจจุบันไทยกับเวียดนามก็ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกันเนาะ นะครับครับ
ด้วยความที่เราก็เจอกันในทีมชาติเราก็ กินกันไม่ค่อยลง อ่า
ต่างคนต่างก็กินกันไม่ค่อยลง นะครับ ครับ
การไปในครั้งนี้พี่ซิโก้มองว่าตอนนี้ศักยภาพของเวียดนามนี่เขาเป็นยังไงบ้างสำหรับในส่วนของตัว
คือวันนี้เนี่ยเวียดนามเขาเขาติดลมบน
เพราะว่าเขาได้แชมป์ซีเกมเขาได้แชมป์ซูซูกิครับ
ฉะนั้นเขาก็มีความรู้ว่าเขาก็ต้องการเป็นหนึ่งในอาเซียนอยู่แล้ว
ฉะนั้น สิ่งที่พี่มองว่าวันนี้เนี่ย ถ้าถ้าถ้าถามตัวพี่แล้วเนี่ย
เราก็ต้องแฟร์ ใครที่ดีกว่าก็ต้องเป็นผู้ชนะใช่ไหม
แต่ถามว่าไทยเราเองมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ฉะนั้นมันก็ต้องดูผลงานนั่นแหละว่าใน โลกบอลโลกรอบคัดเลือกเป็นยังไง
จริงๆแล้วพี่พี่ผ่านตรงนี้มาแล้วพี่มีความว่า
ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเวียดนาม จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์
มันก็คือฟุตบอล ถ้าถ้าไทยได้แชมป์เราก็ดีใจ ครับ
ครับ ถ้าเวียดนามได้แชมป์เราก็ดีใจ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำที่ไหนอะ มันก็ต้อง ให้ใจเขาตรงนั้นใช่ไหมอืมครับ
แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติแล้ว ถูกไหม

อืม ครับ เพราะว่าเราไปทำสโมสรเราไม่ได้ทำทีมชาติ ถูกไหม

ก่อนที่จะไปเนี่ยคือพี่โก้บอกตะกี้บอกว่าไม่ได้พูดภาษาเวียดนามมาสิบกว่าปีแล้วที่แบบพูดแบบจริงจังอะนะครับ
ต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากไหมครับก่อนที่จะไปต้องแบบรื้อฟื้นภาษาตรง
หรอกไม่หรอกเพราะว่าพี่โก้คุ้นเคยนะ ถึงว่าครับ
ถึงแม้จะไม่ได้คุยภาษาเวียดนามมานานแต่ก็ภาษาศัพท์ฟุตบอล มันเป็นศัพท์เทคนิคอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ต้องใช้อะไร ครับ
นอกสนามพูดสื่อสารตอนนี้พี่ว่าเรื่องกินข้าวเรื่องอะไรไม่เรื่องหลับนอนไม่ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ อืม ใช่ไหม ฉะนั้นมันก็ไปรื้อฟื้นแค่นั้นเอง นะก็ก็ ครับ
ฝึกไปในตัวด้วยก็ได้ เรียนรู้ภาษาอีกภาษาหนึ่ง ด้วยนะ ครับ อ่า ครับอืมนะครับ อันนี้
พูดเผื่อไว้เลยเผื่อว่าสมมติโควิดหาย
คนไทยอยากจะไปดูบอลที่ เวียดนาม เฮ้ย
เมืองฮองอันตรงนี้คนไทยจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
เป็นยังไงบ้างเท่าที่มี โอกาส ได้ไปอยู่จริงๆแล้วเนี่ย

แล้วก็เวียดนามตอนนี้เป็นเขาเรียกเปิดประเทศ

ดี๋ยวนี้ ฝรั่งไปเที่ยวเวียดนามมากกว่าอืม
ไปเที่ยวเมืองไทยอีกนะ ณตอนนี้นะเขาครับ
เปิดประเทศแล้วก็มีสวนสนุก

มีธรรมชาติสวยงาม
พี่ว่าคนไทยคนเวียดนามเหมือนกันที่สุด

สะดวกง่ายอร่อยสบาย
มันมันมันมันมันเป็นไปได้นะ
คนไหนที่อยากไปชมบรรยากาศ

คือในอาเซียนเองเราก็ต้องพัฒนาฟุตบอลไปด้วยกัน ครับ
พี่โก้มองว่าเสน่ห์ของฟุตบอลวีลีกอยู่ตรงไหนคร
เท่าที่ตั้งแต่เป็นนักเตะมาตั้งแต่พี่โก้กำลังจะไปตรงนี้ด้วย
คือเสน่ห์ของวีลีกก็คือคนเวียดนามเขาบ้าฟุตบอลมาก
แล้วก็เขาคิดว่าสนามฟุตบอลเนี่ยเป็นแหล่งบันเทิง ที่ที่ดี
เพราะว่าเขาไม่ได้มีห้างไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะเหมือนบ้านเรา
ใช่ไหมของเราก็คือถ้าถ้าวันหยุดเราก็ไปเที่ยวห้าง
เที่ยวดูหนังฟังเพลงแต่เวียดนามเขาจะไม่ค่อยมีเยอะ
แต่เขาก็เลยคิดว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬายอดฮิต
ทุกคนต้องไปเข้าไปในสนามมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันสนุกมันมัน
นะครับนั่นคือสีสันของวีลีกนะครับ ครับอะแน่นอนก็

คราวนี้มาถึงคำถามที่เชื่อว่าแฟนๆ หลายๆ คนก็อยากทราบเหมือนกัน ครับ
อนาคตกับทีมชาติไทยอนาคตกับฟุตบอลไทย

วันนี้เนี่ยเราขอทำหน้าที่ในงานโค้ชของเราให้เต็มที่ก่อน

ในอนาคตเราบอกไม่ได้หรอกว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมายังไง
ก็คือวันนี้เรามีหน้าที่เชียร์ นะครับ

เราก็ต้องทำงานของเราให้เต็มที่นะครับ

อนาคตของพี่ซิโก้เอง
พี่โก้วางเป้าหมายในชีวิตตัวเอง
กับการไปคุมทีมตรงนี้ยัง ไงบ้าง คือ

พี่คิดว่าพี่จะเอาประสบการณ์ว่า
เวลาเรา คุมนักเตะไทยกับนักเตะต่างต่างชาติเป็นยังไง
แล้วเทคนิควิธีการเนี่ยนะภาษาคนละภาษาเข้าใจไหม

ใช้ประสบการณ์เฉยๆแต่วันนี้เรามีองค์ความรู้มากขึ้นแล้ว
เราก็จะไปถ่ายทอดตามหลักการ
เพื่อที่จะทำให้ทีมที่ที่เราไปทำเนี่ยแข็งแกร่ง
แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรให้มากที่สุด อืม
นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะครับของของการที่พี่โก้ไปในครั้งนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วให้พี่โก้ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทย ครับ
ที่แน่นอนตอนนี้ก็ส่งใจเชียร์สำหรับบทบาทบทต่อไปนะครับของพี่โก้ที่จะได้ไปในครั้ง

ไม่ว่าจะทำทีมสโมสรทำทีมชาติวันนี้พี่โก้ไปเวียดนามก็เหมือนกับว่าได้ไป
เขาเขาเขาเปิดโอกาสให้ให้โค้ชคนไทยได้ไปโลดแล่นในต่างประเทศ ครับ
เราก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณทางทางบอสเดือกด้วยที่เห็นโอกาสเห็นคุณ ค่าที่ให้เราไปทำงาน อืม
ฉะนั้นคนเวียดนามหรือคนไทยเองนะครับจริงๆก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะ
ถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวเวียดนามไปดู วีลีกนะไปเที่ยวมีแหล่งเขาเรียกว่าสถานที่เยอะแยะ
ไม่ว่าจะ เป็นดาหนังนะฮานอยโฮจิมินห์ เว้โอเยอะแยะ นะครับก็ก็ก็เชิญนะครับ อืมอืม ครับครับ
นิดนึงมีโอกาสที่จะเห็นนักเตะไทยไปไปเล่นทีมพี่โก้ไหมใน
มีโอกาสที่เห็นนักเตะไทยจริงๆแล้วไม่แน่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากอยากจะเปิดโอกาสให้กับนักเตะไทยเหมือนกัน
แต่วันนี้ฤดูกาลนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าใช้ใช้ที่เขามีอยู่ก่อน นะครับ ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดี
ถ้ามีโอกาสนะครับก็หวังว่านักเตะไทยคงจะได้ไปค้าแข้งที่วีลีกนะครับ ครับเอาละครับ
ก็ติดตามลุ้นนะครับว่าผลงานของพี่ซิโก้จะเป็นอย่างไรนะครับในวีลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ
รวมไปถึงนักเตะไทยคนนั้นจะเป็นใครด้วยถ้ามี ครับ ถ้ามี
ยังไงขอบคุณมากครับพี่โก้ครับขอบคุณครับครับผมครับสวัสดีครับ
เจอกันโอกาสหน้านะครับกับเรื่องรอบบอลไทยครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป